มาดูที่อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่กำลังบูมมาก
บูมมานานแล้วแต่ว่ามาบูมอีกครั้งหนึ่งตอนคุณสุรชัยนี่แหละ

หลายคนก็มองว่าการศัลยกรรมนะต้องไปที่เกาหลีใช่ไหม
เกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่ยอดฮิตฝีมือดี

คนต่างชาติมาศัลยกรรมที่ไทยเยอะมาก
เพราะว่าฝีมือของหมอศัลยกรรมบ้านเราเนี่ยไม่ได้แพ้เกาหลีเลยค่ะ
นายแพทย์สุทัศน์คุณนวโรธแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลยันฮี
ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าเรื่องของการศัลยกรรมตกแต่งในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
มีชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการในไทยมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือคนจีน
ซึ่งศัลยกรรมตกแต่งที่นิยมมาทำกันก็มีทั้งการแปลงเพศ
การเสริมหน้าอกการผ่าตัดกระดูกใบหน้าแล้วก็โหนกแก้มนะคะ
ส่วนทางฝั่งยุโรปเนี่ยคนยุโรปถึงแม้เราจะมองว่าเขาเบ้าหน้าดีอยู่แล้วนะ
มีแก้มมีคางมีจมูกโด่งเขานิยมมาดึงหน้า
แล้วก็มาเสริมหน้าอกที่บ้านเรา ส่วนคนไข้ฝั่งตะวันออกกลางค่ะ
ก็จะมานิยมตัดผิวหนังส่วนเกินที่เวลาเขาลดน้ำหนัก
มันจะมีผิวหนังที่หย่อนคล้อยก็จะมาตัดที่บ้านเราเหมือนกัน
ทีนี้มาดูตัวเลขจากผลวิจัยนะคะของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
บอกว่าเม็ดเงินที่สะพัดอยู่ในส่วนของศัลยกรรมเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม หมื่นล้านบาท
จากเม็ดเงินสะพัดทั้งประเทศ สองแสนล้านบาทต่อปีทีเดียวค่ะ
ทีนี้พูดคุยกันถึงเรื่องของฝีมือเรื่องของคุณภาพกันบ้างว่าอ้าว
แบบนี้ประเทศที่เขาขึ้นชื่อเรื่องของศัลยกรรมอย่างเกาหลีเทียบกับไทยแล้วเป็นอย่างไร
แพทย์สุทัศน์ก็บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันเลย

จริงๆแล้วผมคิดว่าคุณภาพของแพทย์เนี่ย ประสบการณ์แพทย์เนี่ยไม่ต่างกันนะครับ
การตลาด ของเกาหลีที่มาทำในประเทศไทยเนี่ย จะมาแรง นะครับ
เอเจนซี่ที่พาคนไปทำแล้วเอเจนซี่ก็มีรายได้เนี่ยก็จะโฆษณาได้ส่วน
ส่วนของแพทย์ไทยเราเองเนี่ย กฎระเบียบของแพทยสภาค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับ
นั้นคนไทยที่ ไปทำ ผ่าตัดเช่นตัดกรามหรืออะไรที่เกาหลีเนี่ย
ที่ไปทำแล้วทำในคลินิกแล้วก็กลับมานอน
หยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาล
ที่โรงแรมกันเองนะครับก็ค่อนข้างอันตรายนะฮะ
เรามีปัญหาก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็ต้องพิจารณาดูนะครับนะ
นอกจากนี้ค่ะนายแพทย์สุทัศน์ยังบอกด้วยนะคะว่าถึงแม้ช่วงนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี
แต่ว่าการเติบโตของศัลยกรรมเนี่ยจะเติบโตขึ้นได้อีก
ส่วนการทำศัลยกรรมตกแต่งในประเทศก็ยังคงได้รับความนิยมนะคะ
แล้วก็มีเม็ดเงินจากต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนนี่แหละเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ก็เป็นการหารายได้ให้ประเทศได้อีกหนึ่งอย่างค่ะ
เคยดูการประกวดของสาวประเภทสองต่างชาติบราซิลถ้าจำไม่ผิดทางแถบลาตินอเมริกา
รางวัลที่หนึ่งของเขาเนี่ยนอกจากจะได้สายสะพายได้เงินรางวัลได้มงกุฎแล้ว

ต่างชาติเห็นฝีมือคนไทย แล้วคนไทยก็ต้องเห็นฝีมือของคนไทยด้วยกันด้วยนะคะ ถูกต้องครับ